คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาคนที่ใช้บริการแท็กซี่หลายท่านอาจจะงงว่าทำไมมีแท็กซี่ที่มีป้ายข้างหน้าเป็นสีเขียว

คือปกติที่เราคุ้นเคยกันคือเห็นสีแดงมาข้างหน้ารถเนี่ยโบกได้

นายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะฮะก็
เปิดเผยเรื่องของภาพแท็กซี่ที่มีไฟสีเขียว
ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนครับ
โดยกำหนดให้รถแท็กซี่ที่จดทะเบียนใหม่ทุกคันต้องมีความพร้อม
แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ส่วนควบให้ครบถ้วนนะฮะประกอบไปด้วย
ติดตั้งเครื่องบันทึกข้อมูลและการเดินทางของรถ
พร้อมอุปกรณ์แสดงตัวผู้ขับรถมาตรค่าโดยสารหรือว่ามิเตอร์
แล้วก็ปุ่มฉุกเฉินสำหรับผู้โดยสารอย่างน้อย๑จุด
เอาไว้พอมีเหตุกดเลยฮะเสียงมันจะดังนะฮะ
ในตำแหน่งที่ผู้โดยสารสามารถมองเห็นได้แล้วก็ใช้งานได้สะดวก
รวมทั้งติดกล้องบันทึกภาพในรถแบบสแนปช็อตด้วยครับ
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ย้ำนะครับว่าอุปกรณ์ทั้งหมดต้องเชื่อมโยง
แล้วก็ทำงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์เลยครับ
เพื่อส่งข้อมูลไปยังศูนย์บริการสื่อสารรถแท็กซี่ของผู้ประกอบการทั้งที่เป็นนิติบุคคล
สากรศูนย์วิทยุแท็กซี่ปัจจุบัน
ซึ่งทำหน้าที่บริหารจัดการระบบให้บริการแท็กซี่ครอบคลุมทั่วถึงทุกพื้นที่ให้บริการครับ
และก็มีความสำคัญในการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ
แล้วก็จะส่งข้อมูลให้กับศูนย์บริการจัดส่งรถแท็กซี่ของกรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับ
สำหรับแท็กซี่โอเคที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วสามารถนำไปวิ่งให้บริการได้เหมือนแท็กซี่ทั่วไปครับ
ไฟหน้าจะเป็นสีเขียวนะครับเจอคือว่างโบกได้เลย
โดยผู้ใช้บริการก็สามารถสังเกตรถแท็กซี่ได้เลยครับว่าคันไหนเป็นแท็กซี่โอเค
จากไฟบนหลังคาของรถแท็กซี่ที่ยังคงเหลืออายุการใช้งานให้บริการได้อยู่
กรมการขนส่งทางบกก็ให้สิทธิ์ในการร่วมโครงการนี้แบบภาคสมัครใจครับ
ติดตั้งอุปกรณ์ตามที่กำหนดอย่างที่แจ้งไปแล้วก็เข้าเป็นสมาชิกในระบบของศูนย์ได้เลย
ก็สามารถให้บริการได้คุณผู้ชมบกได้ไฟสีเขียวครับ
ตอนนี้ตั้งแต่เปิดให้บริการมา เก้า พฤศจิกายน มีแท็กซี่
ในโครงการแท็กซี่โอเควิ่งให้บริการอยู่ประมาณ สองพัน คันเป้าหมายนะครับ
ใน ยี่สิบห้า มกราคมนี้ต้องมีแท็กซี่รูปแบบใหม่เป็นแท็กซี่โอเคนั้นให้บริการ หนึ่งหมื่น คัน
ก็จะเน้นให้แท็กซี่นั้นเข้าโครงการตามความสมัครใจนั่นเองนะครับ